สวัสดี ค่ะ สวัสดีคุณจูด้งค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับสวัสดี ครับครับ
เราสองคนในคู่ กัดสะบัด ข่าว เสาร์ อาทิ ตย์ คู่กัดสะบัด ข่าว เสาร์อาทิ ตย์แหมวันนี้วัน
เสาร์ไม่เหงาแน่นอน เพราะว่ามีผมมาแทนคุณชนะนะครับ ค่ะ มาแทนวันนี้มาแทนพรุ่งนี้ อ่าและ
ลอดไป หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เออรอดูแล้วกันเดี๋ยวเขาก็มาบอกเราเองหรือว่าจะไปตามดูใน ติ๊กต็อก ก็ได้
เดี๋ยวนี้เรามี TikTok ให้คุณผู้ชมติดตามพวกเรากันด้วย

underscore tr new นะฮะ

เออ ด้วย เออ มีชอช้างด้วยเออนามสกุลเขาแหละยังไง

นะคะ แต่ถ้า ใครอยู่ที่นี่กับเราก็สามารถส่งข้อความ ใช่

หรือว่าถ้าใครกำลังเดินทางไป
แล้วก็ ชมผ่านไลฟ์ได้ไหม เออ เป็นไงว้า

พิมพ์เข้าไปเลยเจอแน่นอนครับ
และอยากให้ติดตามทั้งรายการนะคะเพราะว่าวันนี้มีเรื่องราวหลากหลายมากมายมาพูดคุยกันไปดูเรื่องของคนคลั่งกันก่อน ทุกวันนี้อ่านข่าวคนคลั่งยาคนเสพยาเออ
คนที่มีปัญหาจิตเวทเยอะมาก

เพราะว่าที่จังหวัดอุดรธานีก็มีหนุ่มคลั่งคนหนึ่งนะคะ

แล้วสุดท้ายตำรวจจับได้ไหมไปดูค่ะ
ร่ายคาถาไม่รู้ร่ายบทไหน
แต่สุดท้ายตำรวจก็จับได้อยู่ดีค่ะ

แล้วก็ร่ายคาถาฟังไม่รู้เรื่องอะค่ะ

หายตัวหนีจากการจับกลุ่มได้

เออจับกลุ่มตะได้อยู่ดีนะคะ

นำมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก สภ.ไชยวาน
พร้อมกับข้อความว่าจอมขมังเวทของขึ้น

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น้ำโสมนะคะ
หลายคนก็อ่านแล้วก็เออขำดีเหมือนกันกับเหตุการณ์นี้
ส่วนเรื่องราวเป็นอย่างไรค่ะเราไปสอบถาม
ร้อยตำรวจเอกประชาราชเกี้ยวสันเทีย
ซึ่งท่านเป็นรองสารวัตรปราบปรามสภ.น้ำโสมนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเช้า วันที่ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพูดดี

ว่ามีชายคลุ้มคลั่ง ออกอารวาส ครับ

พอไปถึงบ้านหลังนี้ค่ะก็พบกับนายบัญชา
หรือในเต๋าอายุสามสิบเก้าปี

เต๋าเนี่ยยืนถือขวดสุราอยู่ค่ะ

แล้วก็พูดอยู่คนเดียวในข้อควายนี่แหละ
นายตำรวจก็เลยเรียกให้ในเต๋านี่ออกมาคุย

แถมยังไปนั่งนั่งแช่น้ำในท่อซีเมน
เพื่อที่จะท่องคาถาสู้กับตำรวจ
แล้วตำรวจบอกว่าโอ้โหพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องยังไงถามคุณตำรวจเลยดีกว่าค่ะ

ไม่รู้เรื่องนะครับน่าจะจิตจิตประสาท
ก็สวดมนต์สวดอะไร
สวดมนต์สวดมนต์เหมือนเหมือนจะ ตัวตัวครับ มีคาถาอะไร

เจ้าหน้าที่ไหมครับ

พูดจาไม่รู้เรื่องแต่สุดท้ายนะคะ
ทางทางตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุได้เรียบร้อยนะคะ
ส่วนสาเหตุก็คาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของสารเสพติดนะคะ
แล้วก็ป่วยเรื่องของจิตประสาทนี่แหละ
ทางคุณตำรวจก็เลยอยากจะฝากให้คนในครอบครัว
ช่วยกันดูแลผู้ป่วยเหล่านี้ด้วย

หรือถ้าต้องกินยารักษาก็ต้องอย่าขาดยานะคะ

เรียกได้ว่ากู้ภัยเนี่ยตกใจเหมือนกัน
เพราะว่าเขาเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่าให้ไปเก็บนะฮะ
เรียกได้ว่าศพของผู้เสียชีวิตที่ผูกคอ

กู้ภัยถึงกับวงแตกเลยครับ
เรียกแอดวานเรียกเรียกแอดวานด่วนเลย

ไม่ตายไม่ตายไม่ตายโอ้โหตายังกระพริบเลย

ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เฮ้ยรอดตูนตูนตูนตูนได้ยินพี่ไหม

ตูนได้ยินพี่ไหมครับ ตูน

ตอนแรกเขานึกว่าหนุ่มคนนี้เสียไปแล้ว
แต่พอยกลงมาเจ้าหน้าที่นำลงมาจากเตียงนะครับ
เพื่อกำลังที่จะห่อผ้าขาว
เนี่ยอยู่ก็ฟื้นขึ้นมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์นี้ฮะเกิดขึ้นภายในบ้านพักหลังหนึ่งริมถนน

ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ฮะตำรวจสภ.หนองปรือฮะ
เขาได้รับแจ้งว่านายตูนอายุสิบเจ็ดปี
เขาใช้สายชาร์จโทรศัพท์นะฮะมัดลำคอตัวเอง
ปลายสายเนี่ยมัดติดกับเสาเตียงนอนครับ
เขาก็เลย ใช่ฮะโอ้โห ตายแบบใหม่
แล้วก็เลยเข้ามาตรวจสอบครับคุณชิสา
และพบว่าร่างกายไม่พบบาดแผลของการถูกทำร้าย
หรือร่องรอยการต่อสู้นะครับ
แต่ว่าเบื้องต้นฮะตำรวจเนี่ยตรวจสอบแล้ว

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเพราะอะไรตัวเย็นฮะ

มาถึงเนี่ยก็นำร่างลงจากเตียง
แต่ระหว่างนั้นที่นำร่างมาห่อผ้าขาวเนี่ย

ฮะ เมื่อนายตูนกระพริบตาฮะ ยังไง
เสร็จแล้วยกมือข้างซ้ายขึ้นมา
แล้ววางบนหน้าอกฮะเสร็จแล้วส่ายหัวไปมา

แทนที่จะห่อศพกู้ภัยก็ต้องรีบปฐมพยาบาลก่อนนะครับ
แล้วก็ประสานรถพยาบาลมารับตัวไปรักษาต่อนะครับ
ญาติก็มารุมล้อมด้วยความดีใจ
แต่นายตูนกลับไม่ตอบคำถามใดๆฮะแล้วก็มีน้ำตาคลาเบ้าตลอดเวลาด้วยนะครับ
เนี่ยทางด้านนายรุ่งโรจน์ผิวทองอายุห้าสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นตาของนายตูนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหดีใจมากนะ
ที่เห็นหลานเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็ได้โทรบอกญาติแล้วก็จองวัดแล้วด้วยนะฮะ
คาดว่าหลานที่คิดสั้นแบบนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของความรักนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะเจ้าที่ตำรวจก็บอกว่าโอ้โหช็อกเหมือนกัน
แต่ยืนยันว่าตอนนี้เข้ามาตรวจสอบร่างของนายตูนเนี่ยตัวเย็นเฉียบเลย
ไม่ตอบสนองไม่มีชีพจรด้วยก็เลยเรียกกู้ภัยมาเก็บศพ
จนเกิดเรื่องเหลือเชื่อที่ปรากฏนี่แหละฮะ
ขณะที่ทีมกู้ภัยนะฮะก็บอกว่าตั้งแต่ทำงานเก็บศพมานะฮะ
ก็เพิ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางตำรวจก็บอกว่าต้องรอให้ผู้บาดเจ็บเนี่ย
อาการดีขึ้นก่อนแล้วค่อยมาสอบสวนถึงสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
น้องยังเป็นเยาวชนด้วย อาจจะต้องให้สหวิชาชีพในการ สอบถามด้วย นะคะอืมครับใช่
ไปดูเรื่องความทุกข์ชาวบ้านที่ชนบุรีกันหน่อยค่ะ
เหตุก็คือว่ามีรถบรรทุกเนี่ยผ่านเข้ามาที่ชุมชนนะคะ
ถอยชนรัวบ้านเสียหายเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูค่ะ
คุณผู้ชมค่ะดูดูภาพจากวงจรปิดเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อลงเข้ามาในซอยแคบ ครับ
แล้วเส้นนั้นมันมีสะพานมีสะพานข้ามอยู่มันทำให้รถใหญ่ไปไม่ได้
รถใหญ่ก็เลยต้องถอยหลังถอยหลัง
แต่พอถอยแบบนี้ถอยหน้าถอยหลังตีวงเลี้ยวไม่พ้น
ก็เลยเฉียวชนกับเสาไฟรวมถึงกำแพงกำแพงบ้าน
วาย ฮะแล้วผู้สื่อ ข่าวเป็นไงบ้างฮะ เสียหายเลยนะคะ นักข่าว

ไปเจอคุณปวีนารอดชีวาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของบ้านนะคะ
ความเสียหายที่เกิดจากการที่ถูกรถบรรทุก
บอกอย่างนี้นะว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดมาหลายครั้งแล้วคุณนักข่าว

เธอเนี่ยเจอผลกระทบยังไงบ้างและอยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลแบบไหน
ไปฟังเสียงความเดือดร้อนของเธอเลยค่ะ นี่กำแพงโดนชน ตรงนี้ก็โดนนานยังพี่ ตรงนี้ก็นานเดือดร้อนค่ะ เพราะว่ามันร้าวถึงตัวบ้านข้างบนค่ะ อืมก็คือรถมาชนบ่อย ใช่ค่ะ รถชนบ่อย เข้าอุ
ชนอุโมงค์ด้วย อุโมงค์นี่ชนแทบทุกวันเลยค่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็คือเข้ามามาม้วนหัวกลับรถ แล้วก็มาชนรั้วกำแพง อืม ก็อยากจะเอ่อให้กับทางเทศบาลช่วยยังไงบ้าง ใช่ค่ะ ถ้ายาวหน่อยก็จะ กำแพงก็โดนไปด้วย ก็อยากให้มีเป็นไม้กั้นข้างหน้าไว้เลย อะชาวบ้าน
ชาวบ้านในย่านนั้นแล้วก็ผู้ขับขี่หลายรายเนี่ยบอกตรงกันเลยนะคะว่า รถหลายคันเนี่ยขับหลงเข้ามาตาม จี พี เอส ค่ะคุณจู ด้งมาถึงจุดนี้ไม่ได้ดูป้ายนี่ไง ระวังอุโมงค์ ว่า อา เนี่ย
ก็เลยทำให้เกิดความเสียหายแบบนี้
รถบางคันสูงเกินไปก็ไปไม่ได้หน้ายุบแบบนี้หลังคายุบอย่างนี้เลย
ทางด้านนายไมตรีประเสริฐนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนหัวล่อ

แล้วก็ชี้แจงว่าถนนเส้นนี้เนี่ยเปิดมาตั้งแต่มีการก่อสร้างมอเตอร์เวย์ค่ะ
ทำให้มีผู้ใช้ถนนที่ไม่ชินกับเส้นทาง
ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ไงว่ามันมีสะพานหรือมีอุโมง ที่จะ จำกัด ความสูงอยู่เป็น ผู้ ที่ไม่ ชำนาญ

ทางท่านนายกเทศมนตรีก็เลยบอกว่าตอนนี้จะทำป้ายเตือนนะคะ

ป้องกันไม่ให้รถใหญ่หรือว่ารถที่สูงเกินกว่ากำหนดสองเมตรยี่สิบเซนติเมตร

เพราะถ้าคุณเข้าปุ๊บไปไหนไม่ได้ต้องถอยอย่างเดียว
แล้วถ้าถอยไม่พ้นก็ชนกำแพงชนเสาไฟเสียหายอีก

คือเรื่องแบบนี้มันต้องประชาสัมพันธ์จริง
มันต้องติดป้ายบอกเตือนเยอะเลยนะคะ

ไปดูเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถเหมือนกัน
คือรถกระบะคันนี้มาด้วยความแรง
ทีนี้ไปเจอกับรถเก่งคันหนึ่งที่เขากำลังรอที่จะเลี้ยวอยู่
ทีนี้เขาก็หักผลักหลบฮะเข้าปั๊ม
กำลังจะชนกับเด็กปั๊มเด็กปั๊มทำยังไงดี
จะซ้ายหรือจะขวาจะรอดไหม

โอ้โหคุณชิสานิดเดียวจริงนะฮะ
เมื่อกี้เนี้ยกระโดดแป๊บเดียวแล้ว

เหตุการณ์นี้เป็นเสี้ยวนาทีชีวิตเลยจริง
เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฮะ
ที่ปั๊มน้ำมันในตำบลไม้เค็ดอำเภอเมือง

คุณผู้ชมจะเห็นว่ารถกระบะทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์หกศูนย์แปดเก้าปราจีนบุรีเนี่ยค่ะ
เขาได้เสียหลักฮะเพราะว่าอะไร
เพราะว่าหักหลบรถเก๋งที่จอดรอเลี้ยวขวาอยู่นะครับ
ทำให้รถกระบะเนี่ยพุ่งเข้ามาที่ปั๊มน้ำมัน
ก่อนอื่นเลยนี่ชนเสาไฟส่องสว่าง

และ จังหวะนี้กำลังจะพุ่งมาชนอะไรแล้ว
ชนกับเด็กปั๊มที่อยู่ข้างในฮะนี่ฮะตอนแรกจะชนตรงนั้น

นี่ฮะโอ้โหคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้บอกเลยว่า นิดเดียวจริงๆ
ที่หนีไปกลางลานที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้

เห็นจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่เนี่ยคุณดูจังหวะเนี้ย เนี่ย
รถเลี้ยวเข้ามาแล้วแล้วคุณมนชัยเหมือนไม่รู้จะไปไหน
คุณมนชัยเขาบอกว่าคนขับเมาด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะมีอาการคล้ายคนเมาด้วยครับพี่ชิสา
แล้วก็ที่สำคัญไม่ยอมลงจากรถนะ
เขาจอดรอประกันมาถึงถึงจะยอมลงมานะครับ
ซึ่งเขาทราบต่อมาด้วยนะว่าคนขับเนี่ยเป็นตำรวจฮะ
ยศดาบตำรวจอยู่สภหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรีฮะ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็ต่างรู้พฤติกรรมกันเป็นอย่างดี
โอ้โหคนนี้ล่ะถูกย้ายไปหลายพื้นที่มาก

เขาก็เลยได้แจ้งความไว้ที่สภ.เมืองปราจีนบุรีไว้แล้วฮะ
แต่เรื่องก็ยังเงียบครับไม่มีการติดต่อมาทางตำรวจ
หรือว่าบริษัทประกันเองก็ไม่มีการติดต่อเข้ามา
เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
เด็กปั๊มเองเขาก็เสียขวัญกำลังใจเหมือนกัน
ความเสียหายของปั๊มก็มีเหมือนกันด้วย
แต่ว่าเรื่องของคนขับเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพ
เนาะจะอาชีพไหนไม่เกี่ยว
เกี่ยวตรงที่ว่าขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุ
อันนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะคะ
ไปดูเหตุประทะคารมกันระหว่างพี่วินมอเตอร์ไซค์
กับพี่รายเดอร์มีอาชีพขับเหมือนกัน
การนี้ค่ะ ตรงนี้มันที่หลวงพี่มีสิทธิ์อะไรให้ผมไปจอดตรงนู้นตรงนี้ ผมมาจอดหลบร้อนนี่พี่ แล้วมันมีมาหรือยังผมมาจอดแป๊บเดียว แค่ผมก็กำลังจะบอกคุณว่าเดี๋ยวมันจะมีรถเข้ามา
มาจอดแป๊บเดียวมันร้อน เข้าใจแต่ว่าคุณก็ขยับไม่ได้ตรงนี้เหรอครับ ไม่ใช่รถผมมันไม่ใช้สถานที่เนี่ย ตรงนู้นมันร้อนพี่ แล้วพี่รถพี่มาหรือยังอะ ปะทะคารมกันอย่างนี้เลยค่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือเกิดขึ้นจากคนสองคนนะคะ
พี่วินมอเตอร์ไซค์คนนี้เขาจอดอยู่ประจำที่บริเวณป้ายคณะวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยมหิดลถนนพระรามหก นะคะซึ่งนะคะพี่วินวินไรเดอร์นะพี่ไรเดอร์ครับ ครับ
เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วเขาบอกว่าขอจอดแป๊บนึงเขาจะหลบร้อน

รถที่เป็นรถวินประจำเนี่ยเข้ามาจอดอยู่แล้ว
แต่พี่รายเดอร์บอกผมร้อนแล้วตรงนี้มันเป็นที่หลวงไม่ใช่เหรอ
ผมจะจอดจอดได้ไหมขอจอดแป๊บเดียว
เถียงกันไปเถียงกันมาอย่างนี้แหละค่ะคุณโจด้ง
สุดท้ายเรื่องราวจบลงตรงที่พี่วินเนี่ย
ให้พี่รายเดอร์จอดรถได้
แล้วก็แยกย้ายกันไปไม่มีเหตุรุนแรงนะคะ
แต่เห็นบอกว่าชาวเน็ตเขามาแสดงความคิดเห็น

ตรงนี้มันเป็นถนนหลวงเป็นที่สาธารณะ
พี่วินแม้ว่าจะประจำอยู่จุดนี้ก็ตาม

มาห้ามได้ยังไงนะ

เออ ฮะ นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ นั่นน่ะ
ส่วนส่วนอีกฝ่ายก็มองว่าเอ๊ะดูเหมือนรายเดอร์จะไปหาเรื่องพี่วินเขาหรือเปล่านะ
ก็แค่บอกให้ขยับเท่านั้นเองทำไมจะต้องดูโวยวายด้วย
แม้ว่าทุกเหตุการณ์มันมีสองฝักสองฝ่ายจริง
เราก็ไม่ได้อยากให้มีคนทะเลาะกัน
เอาเป็นว่าหนึ่งร่วมอาชีพเดียวกันนะคะถนนหนทางก็ใช้ด้วยกัน
ค่อยคิดถ้อยอาศัยค่อยคุยกันดีกว่านะคะ
คุยกันนะฮะจะได้ไม่ทะเลาะวิวาทกัน
แต่เหตุการณ์นี้พี่สาวผมนี่ขึ้นเลยฮะ

คือนักร้องเขาร้องเพลงกันอยู่ข้างบนนะฮะ
แต่ว่ามีชายคนหนึ่งเหมือนกับเมาถือบุหรี่ไปนะฮะ
เสร็จแล้วทำไงดีดบุหรี่ใส่หน้านักร้องนะฮะ

กันเป็นอย่างมากเหตุการณ์เป็นอย่างไรไปชมครับ

ทำแบบนี้มันได้หรือเปล่าครับคุณผู้ชม
คอมเมนต์มาหน่อยว่าเหมาะสมหรือเปล่าฮะ

ก็ขึ้นไปแสดงคอนเสิร์ตบนเวที
ตามปกติกำลังเล่นกีตาร์ร้องเพลงอย่างไพเราะ
แต่อยู่ดีเนี่ยผู้ชายคนนี้เดินมาทำอะไร
เดินมาครับถือบุหรี่โยนใส่หน้านักร้องแบบนี้
ก่อนที่จะบุหรี่จะตกลงพื้นแล้วควันเนี่ยขโมงเลยนะ
ดูดิฮะโอ้โหมันร้อนนะแบบนี้
แล้วไปโดน เอาไปโยนใส่เขาทำไมล่ะคะ คุณโอ้โหทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ
เพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หก
เขามาโพสต์ไว้ฮะ ระบุว่า โอ้โห เมาแล้วเรื้อนมาก เออว่าไง
ไม่ให้เกียรตินักร้องนักดนตรีเลย
ชายคนนี้ทำตัวไม่เหมาะสมเอาซะเลยนะ
โอ้โหทำแบบนี้เป็นไงชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์รุม ประณามเลย โจมตีสิคะ
ให้ถึงพฤติกรรมสุดแย่ของชายคนนี้
บอกเลยโอ้โหทำแบบนี้เจอก็หาวางเพลิงได้นะ
บางคนบอกว่าถ้าดื่มเมาแล้วเป็นแบบนี้เลิกดื่มเถอะ
โอ้โหเมาแล้วขาดสติกินกะปิอยู่บ้านไหมพี่

กินกะปิยังดีกว่านะดีกว่า จะมาเมาแล้วทำแบบนี้นะคะ ครับเออ
แต่ว่าถ้าพี่ผู้ชายคนที่อยู่ในคลิปเนี่ย
อยากจะชี้แจง เหตุผลอะไรก็ได้เหมือนกันนะอาๆ
ก็ต้องบอกเหมือนกันเพราะว่าอันนี้เราเห็นแต่มุมของ
พฤติกรรมของพี่ที่ทำแบบนั้นซึ่งหลายคนถ้ามองแบบนี้
ก็คือดูแล้วไม่เหมาะสมจริง นะคะมันอันตรายมากด้วยนะคะ ใช่
เอามาดูคลิปกันแล้วก็เตือนกันแล้วกันเนอะ
ส่วนเรื่องนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
เป็นการฝึกร่วมกันระหว่างไทยกับอเมริกันใช่ไหม
เป็นทหารครับ เมื่อทหารไทยเขาลองให้ฝรั่งเนี่ยชิม papaya pork pork เออ
ส้มตำส้มตำเป็นยังไง
จะเป็นยังไง ไปดู ให้ให้เขาแบบนั่งแบบ รอบ อ่านั่งแบบ วงกลมแล้วเดี๋ยวนั่งก็มีเดี๋ยวลูกน้องก็จะทำ Okay. Um, the lieutenant's asking if uh, we could.

Sit in a semicircle around here. Everyone can go ahead and sit down. And uh, as they make more of the papaya salad, they'll uh, give it out to everyone so everyone can have a try. Spicy? I got one big. Where's that dog? แซ่บหลาย เอ้ยดูดูดูพ่อหนุ่มคนเนี้ย คนที่ชิมคนแรกเลยเนี่ยที่รับจาน คนไหนฮะ
มาแล้ว ยังไงโรเบิร์ตบอกโอ้ยพร้อมกินมากเลยขอช้อนหน่อย ขอช้อนหน่อยจะเฉมอ่าตัก เข้าไปหนึ่ง คำเฮ้ยพพยาพอกพอง ไหน ขอช้อน หน่อย อ่า ตัก แล้ว พอกพอก เออเป็นไงคำ
กเป็นไงฮะ เออปกติแล้วฝรั่งเขาจะไม่ทานรสจัด
สิดูดูดูดูดูแซ่บแซ่บเห็นไหม แซ่บ คุณดูอ่านปากเขาอ่านปากเขา เอาหมับ หมับหมับ เอาชวนเพื่อนกินต่อลองดู จังหวะนี้จังหวะนี้ให้สังเกตดูดีๆ เห็นไหม ดู ปากเขาแซ่บ โอ๊ย โอ้โฮ แซ่บหน้า แดงเลย เป็นไงครับ อื้อฮือ เออ อีกคำ โอ้โฮว้าย พอนำหน่อย เฮ้ยใช่ คำแรกเออเอาเฮ้ย ส้มตำไทยนั่นแหละสุดยอดจริง ติดใจ คำต่อไป ว้าย ติดลมกันเลยทีเดียว ซึ่งอันเนี้ยเป็นการฝึกนะครับของ อ่า ติดลม เออ
ร่วมฝึกระหว่างคอปราโกนะฮะเขาก็มีการแล
กเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะอะมีเห็น
มีกับจับงูจับอะไรด้วยนะ แล้วอันนี้ก็คือชวนฝรั่งกินส้มตำ เออ
อีกหลายเมนูให้ลอง เดี๋ยวต้องไปดูว่าเขาจะอัพอะไรกันบ้างเนี่ยจริงๆนะ

เหมือนเหมือนเหมือน
เมนูหลากหลายจริงดิฉันเชื่อว่าฝรั่งเขาชอบนะ
ใช่ อาหารไทยคือมันมี ค วาม มี ค วาม อู มา มิ Use it to grab some, and then you can eat it. อื
คือมันนัวมันกลมกล่อม
เรียกว่าเป็นการเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์ไทย

แบบ ที่เนียน นี่ฮะ อืม

ลิ้นเรามันจะรับได้แค่รสชาติขม หวาน เค็ม
แต่การเผ็ดเนี่ยมันเหมือนกับว่าร่างกายเราหลั่งสารความสุขออกมา

จริงเปล่า ทำไมเผ็ดแล้วดิฉันไม่มีความสุข เลยอะคุณโด้ใช่ เอา ล่ะ
เผ็ดแล้วซีซาร์ใช่ไหม เผ็ดแล้วโอ้โห

แต่ว่าในเรื่องของเรื่องของการรับรส
มันก็เป็นลักษณะของความเผ็ด
ทำให้เรารู้สึกอร่อยมากขึ้นถูกไหม

แต่พูดถึงเรื่องราวนี้ทำไมนะ
เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของการให้ทหารเนี่ยได้ซึมซับ

นี่เห็นไหมมีการเก็บไข่เลี้ยงไก่

เลี้ยงควายขี่ควายด้วย
เรียกว่าเขาได้มาเรียนรู้อีสานบ้านเห่า
แท้ และแต่ละคนนี่โอ้โห ชื่นชอบมากๆนะอะดู
ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยมะพร้าว สดนี่อร่อยเย็นชื่นใจ พร้าวอืม
เชื่อเลยว่าเขาต้องประทับใจแน่นอน
ถ้าหากว่าคุณชนะเนี่ยนะเห็นมะพร้าวเมื่อสักครู่

อดแขวะเขาไม่ได้เลยเนี่ย

แล้วก็เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วก็เรื่องราวหนึ่งที่น่าชื่นชมจริงนะคะ

พาพี่ๆทหารฝรั่งเนี่ยเขาไปเรียนรู้การเกษตรเนาะ
อร่อยอร่อยกันที่ร้านแม่นิดแหนมหมูทอดนะคะ ร้านนี้สุดยอดเลยอะ อยู่ที่ไหนติดตามกันช่วงสะบัดรอบกรุง
ช่วงเย็นด้วยอะจูด้งเตรียมไปซื้อเลยดีกว่านะ
บุกมาที่ตลาดเซียรังสิตค่ะ ร้านนี้คือร้านแม่นิดแหนมหมูทอดสดนะคะ ขาย อ่า
หมูทอดกันหลากหลายนะคะมีทั้งหมูทอดกระเทียม
สามชั้นแหนมสันคอหมูแหนมซี่โครงหมูแหนม
เอ็นข้อไก่แหนม เออแล้วก็แหนม แหนม อุ้ย

เรียกกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยขายดีทอดแทบไม่ทันเลยนะคะ
ที่สำคัญเนี่ยเขามีสูตรลับค่ะ

สูตรแม่พารวยค่ะเป็นสูตรหมักซี่โครงหมูแหนมนะคะ
เขาจะใช้หมูส่วนซี่โครงใบพายแล้วก็หมักหมูข้ามคืนกันเลยทีเดียว
เพื่อให้รสชาติของเครื่องเทศมันซึมเข้าเนื้อ
พอหมักได้ที่วันรุ่งขึ้นถึงนำมาขายนะคะ
ซึ่งสูตรนี้นะคะสูตรแม่พารวยจากแม่นิดเนี่ย
เป็นการส่งต่อให้ลูกชายมาขาย

ก็มาขายขายหมูทอดจนขายดิบขายดีประสบความสำเร็จมียอดขาย
งานนี้ค่ะเรียกว่าเป็นงานที่เจ้าของร้านรุ่นที่สองเนี่ย
วันหนึ่งหกสิบถึงร้อยโลต่อวัน
ดังนั้นถ้าใครสนใจนะเห็นแบบนี้หูมื้อเย็นต้องจัดละ
พวกแหนมทอดหมูกระเทียมทอดเนี่ยนะคะ
แวะไปที่ตลาดเซียรังสิตนะคะ
ให้เบอร์โทรเอาไว้แล้วนะคะหน้าจอสองเบอร์ด้วยกัน
จดไม่ทันเอาหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย

พี่บ้าง เอาอย่างนี้ฮะพี่ชิสาเดี๋ยว เออ
วันนี้พิเศษเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะพาแล้วก็ตามคุณดาวสุภัสราไปเยี่ยมชม

ไปถามคนแถวนี้แล้วค่ะว่าตอนนี้ ดาวมาอยู่ที่ไหนแล้ว

เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชม
เราจะได้รู้สักทีว่าเรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยและชุดนี้ชุดอะไร สวัสดี
สวัสดีครับ พี่หนูมาจากไหนเนี่ย หนูน่ะมาจากกรุงเทพแต่ที่เนี่ยที่ไหนคะเนี่ย
ชุมชนไทยยวน ตำบลคูบัว อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ค่ะ
เออเออลืมลืมถามชื่อเลยค่ะลืมถามชื่อเลยค่ะชื่ออะไร

หนูหนูอยู่ในชุดไทยยวน ชื่อนี้มีที่มายังไง
อพยพมาจากเชียงแสนเมื่อประมาณ สองร้อย ปี
ที่นี่มีของดีของเด็ดอะไรคะเนี่ย

ไปเลยค่ะถ้างั้นไปค่ะของดีของเด็ดไปค่ะ
งานวิถีชุมชนคูบัวยินดีต้อนรับครับผม
อ๋อข้างในข้างในมีของดีอะไรคะเนี่ย
ผ้าสิ้นตีนจกคุยแทน รวบรวมผลิตภัณฑ์ของครูบัวไว้ที่นี่ โอ้
อุ้ยอยากดูแล้ว

อุ้ยกำนันของเยอะแยะเลยค่ะ อะไรก็ไม่รู้ด้วย

ทับเราทับเราทับเรา
เอาเอาต่อไปค่ะอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยขนม

จ๋าขอลองแวะทำแป๊บนึงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

หนึ่งนะ หวานมากหวาน เออข้าวเหนียวดำ
น้อยยังไงบ้างคะ พี่แป๋ว อ๋อไม่ต้องหวานเยอะที่นี่

จากโลกนี้จากโลกนี้ เอาระหว่างรอตาขวาปุ๊บไปเห็น อันนี้อะไรคะ สมัยโบราณ

ขนมถังแตก กำนัน ถังแตกไหมคะ ขนมถังแตกหรือตัวเอง เริ่ม

ส่วนผสมของแป้งต้องเป็น

สุดยอดผู้ช่วยเลยค่ะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ไม่ใช่ค่ะล้อเล่น
สูตรบ่ขายใครนะ ขายเฉพาะลูกสะใภ้

พ่อมันจะเอาเอง
นั่นแหละนั่นแหละนะสวย
สุดยอด เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่ง จังเลยเออสวย คนลองชิม
ทำเองก็
กินเองอะ ยำเลย ไปแล้ว

เป็นภาชนะใส่ผัดไทย

สวัสดีค่ะ ชื่อคุณพี่อะไรคะ?

ยกกลีบขึ้นมาแล้วก็หงายอย่างนี้เลย
แล้วก็เอากรรไกรตัดปลายเหมือนกันหมด
หกกีบเอามาซ้อนกันแล้วก็เอาไม้กัด
เสร็จแล้วซ้อนสลัดอย่างนี้
จัดรูปทรงให้มันเข้าที่นะ

กดกดมันเอาไว้ มันจะได้ไม่เคลื่อนแล้วก็อย่างเงี้ย ตั้งใจทำมาก
ระวังนิ้วนะคะ โอ้ย สอง โอ้ย โดน ได้ไหมคะ โอเค
ระวังนิ้วนะคะ

ที่นี่สวยมากค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยของเยอะแยะเลยกำนันอุ้ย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

หาสวัสดีค่ะเอ่อคุณป้าอะไรคะ ป้าทวีทำไมถึงเรียกตีนจกคะ จ้าสวัสดีค่ะ ป้าทวีจ้า ป้าตี
ตีนจกมันเป็นอนุรักษ์ดั้งเดิมของเขา เพราะว่าเขา

ลักษณะเหมือนเอาผ้าคนละแบบมาต่อกัน
วิธีการทำก็ต่างกันสองท่อนบนกับท่อนล่าง
ราคาเท่าไหร่คะ หมื่นสามหมื่นสาม ว้าย ขอสักสองผืนค่ะกำนันหมื่นสาม โอ้ งั้นเอาแพงกว่านี้ผืนไหน คะ จัดไป อันนี้ จ้าสองผืนนี่จ้าสองหมื่นหก หมื่นหกโอ้ ไอ้นี่คือเอา อ๋อ I love you I love you. ขอยจก

คนละแบบ อันนี้จะเป็นดั้งเดิมจะมี หัวแมงดา ค่ะ ตรงไหน

แมงดา ว่าแต่เนี่ยดั้งเดิมแบบเนี้ยยังมีใครทำอยู่ไหมคะยังมีใคร ตรงไหนคะ มีจ้ามีจ้า ตรงนั้นไงข้างหลัง
ได้ไงคะ เอ๊ะหรือว่าเราต้องไปดูเองว่าเขาทำกันที่ไหนจะได้ลอง

ผ้าซิ่นตีนจกเป็นของตัวเองอ๋อแต่ขอติดไว้ก่อนนะคะ เทปหน้าชุมชนต้องแชร์เราจะพาไปทำซิ่นตีนจก แล้วก็ไปทำของดีอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่ชุมชนบ้านคูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี แต่วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวีดัสสวัสดีค่ะ
กำนันอยากจะนั่งด้วยไหมคะ อ่าด้านหลังเลยค่ะเก้าอี้ด้านหลังค่ะ ประดับบ้านเรือนเนี่ย
ไว้กันพูดผีปีศาจ โอ้ ยังไม่ได้พูดอะไรเลยอะ โอ้โห โอ้นี่เป็นไงฮะกิจกรรมแต่ละอย่างที่ทำ น่าสนุกมากจริง ค่ะ
จริง มีอีกนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูต่อ ค่ะ
ส่วนช่วงหน้ามีเรื่องเด็กที่น่าสนใจอีกหลากหลายมากมาย
ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรากลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว ล้วงล้วงล้วง

ติดตามกันได้ในช่วง สบัด ข่าวเด็ก สบัดข่าวเด็ก สบัดข่าวเด็ก มันคืออะไร มันคืออะไร มันคือ อะไรล้วงให้เสร็จแต่ว่า ล้วง ล้วงลงไปลึกๆเลย มันคือเจอแล้วก็ขึ้นเลย มันคือตัวหนอนขึ้นเลย มันคือตัวหนอน น้องล้วงลง
อุ้ย เห็นแบบนี้หนูก็ตกใจสิคะ เนี่ยดูดูดูดูน้องอะทั้งเบะทั้งร้อง ก็กลัวแต่ว่าล้วงก็ต้องล้วงไง เออ เออ
มันเป็นกิจกรรมเข้าค่ายที่ฝึกความกล้าหาญ
แล้วก็ได้เรียนรู้การสัมผัสถูกไหมคะ
คุณครูก็เชียร์เอาล้วงไปเลยหนูล้วงไป

แต่สุดท้ายก็ต้องล้วงทางน้ำตา
นะคะสุดท้ายหยิบอะไรขึ้นมาได้
ไอ้คืออะไรฮะ อ๋อเป็นหอยครับผมไม่รู้เหมือน กันพี่ อา อา คืออะไรคะไม่เหมือนหอยอะ เนาะมันดูเป็นอะไรอะดูอะดูคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยคุณผู้ชมเห็นว่าเป็นอะไร อะลวก

ผ่านกิจกรรมแบบนี้ก็ต้องล้วงอะ
โอ้โหตอนล้วงไปมันเปียกใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้มันแข็งล้วงมาเป็นอะไรคะ
ดูไม่ออก ก็ดูไม่ออกเหมือนกัน ดูไม่ออกเหมือนกันนะ เกา
อยู่ไกล แล้วแต่จะสั้น ครับ ใช่ครับไปดูเรื่องนี้หน่อยโอ้โหเป็น เออ อะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วขอบคุณ ติ๊กต็อก ผกากรองเสริมแก้วด้วยค่ะ

คือคุณพ่อท่านเนี้ยเขาบอกว่าลูกไปนอน
ห้องอื่นได้ไหม คุณพ่อขอนอนจู๋จีกับแม่หน่อย แต่อ้าวเออ
คุณลูกตอบว่าอย่างไรไปดูครับ มันไม่ได้
หนูฟังฟังพ่อทีนี้ เมื่อวานพ่อจ้างเนื้อย่าง วันนี้พ่อจ้างครัวซอง แล้ว พ่อบอก แล้วพ่อบอกว่าอะไรพ่อบอกว่าพ่อจะนอน วันศุกร์กับวันเสาร์วันอาทิตย์หนูค่อยมานอนกับพ่อกับแม่ มันต้องคุยกันลูก เฮ้ย หนู ไม่ได้กิน

คือเอางี้คุณพ่อเนี่ยเขาไปทำงานต่างจังหวัด
แล้วเขาจะได้กลับมาแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เขาก็เลยขอลูกบอกว่าขอนอนกับคุณแม่หน่อย

แล้วเหมือนคุณลูกงอแงฮะ

ไม่ดีลเอาแบบนี้หนูไม่โอเค เออหนู
เอาหนูกินไปแล้วหนูไม่ยอมได้ยังไง

ค่ะไม่รู้ว่าจะลงเอยหรือเปล่าไปตามต่อแล้วกัน
ส่วนเรื่องนี้ก็อยากให้คุณผู้ชมติดตามด้วยนะคะ

ให้ตั้งใจดูรายการคชาพาพาไปมู
เพราะว่ารายการนี้แหละค่ะคุณผู้ชมมีกิจกรรมดีๆให้ สายมูได้ร่วมสนุกเป็นหนึ่งในผู้โชคดี เดินทางไปกับทริปสุด Exclusive ตามรอยแรงศรัทธาไปกับมดดำคชาภา และแขกรับเชิญสุดพิเศษณนครหลวงเวียงจันทน์ ครับ อืม ครับ
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ส่วนการร่วมสนุกกติกามีง่ายเลยคุณชิสา
เพียงแค่รับชมรายการคชาพาไปมูวันเสาร์ที่ สี่ มีนาคม

ระหว่างเวลา เจ็ด ห้าโมงเย็นนะครับถึงหกโมง
ก็คือจบคู่กัดเรารอดูต่อเลย
คุณผู้ชมครับ โดยจะมีคำถามแล้วก็คำตอบอยู่ในรายการนะครับ
แล้วก็เข้าไปตอบคำถามใต้โพสต์กิจกรรม

กิจกรรมนี้คือคชาพาพาไปมูทูเวียงจันทร์ค่ะ อ่า
แล้วอย่าลืมแท็กเพื่อนหนึ่งคนที่อยากชวนไปด้วย
ใครที่ตอบถูกเป็นลำดับที่สี่ร้อย

วันที่สิบมีนาคมนี้
แล้วตอนนี้นะคนมาเม้นต์เยอะมากนะจูด้ง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเข้าไว้แล้วกันค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาตามกันต่อแบบชัดๆช่วงหน้ากับ
คู่กัด สะบัด ข่า ว คู่กัด สะบัด ข่าว

แหมช่วงนี้แต่ละโรงเรียนเขาก็จะมีกิจกรรมเข้าค่ายลูก

ลูกแมวเมียวเฮ้ยไม่ใช่ครับ ลูกเสือ
ลูกเสือถูกต้องซึ่ง ก็จะมีฐานต่างๆที่ครูเนี่ยเขาจะไปประจำ ค่ะ
แต่ว่าคุณครูท่านนี้เขาแต่งตัวเป็นอะไรไปดูครับ
มีดพร้อมเขียงพร้อมซอยจุเลยจ้า
ไม่ใช่เนาะอันนี้เป็นคุณครูฮะ
ซึ่งเขาเนี่ยมาประจำตามฐานต่างๆซึ่งจะเห็นนะนักเรียนก็เดินผ่าน
คุณครูก็เหมือนกับว่าทดสอบจิตใจ
เออด้วยการแต่งตัวเป็นคนบ้า แล้วก็ถือมีดไล่นักเรียนแบบนี้ฮะ
ใช่แล้วฮะนักเรียนก็ว้ายตกใจแล้วก็วิ่งหนีกันใหญ่เลย
เป็นกิจกรรมที่เด็กๆอะเราก็อาจจะเคยเข้าร่วมกันเนาะ
ใช่สมัยที่พวกเราเป็นเด็กก็นานมาแล้วเนาะ

โรงเรียนก็จะมีกิจกรรมมีฐานสนุกสนานมากมาย
ใช่ฮะซึ่งโรงเรียนนี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โหสนุกจริงๆนะครับ
ผมเนี่ยอยากจะย้อนวัยไปเล่นแบบนี้เหมือนกันนะครับผม
ตอนนั้นคุณผ่านด่านมาได้ยังไง

เออแต่ว่าคุณครูท่านนี้เห็นว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้กลับไปสอนนะ
ก็ ยังเนี่ยค่ะ ซอยซอย จุ้อยู่ป่าเนี่ย อ่า แต่งแบบนี้อยู่ ว้า
อร่อยเลย อา ติดใจนะครับ ผม เออ แบบนี้นะ อะ ต้องขอขอบคุณคุณครูท่านนี้ด้วยนะครับ ติดใจติดใจ เออแบบอารมณ์สายแคมปิ้งอะไร
ทุกประสบการณ์ก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะคะ
เราจะให้คุณผู้ชมได้ดูความน่ารักของน้องแมวที่พยายามเปิดประตู

วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน

ย้าฮู้
ย้าฮู้
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่า

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ